เรื่องที่มีกระแสข่าวที่ว่ากรมสรรพากรนั้นจะมีการเรียกเก็บดอกเบี้ย
ร้อยละสิบห้าสำหรับผู้ที่มีเงินฝากนะครับ
ซึ่งล่าสุดก็จะมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ใหม่
เพื่อให้ประชาชนนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทางด้านของนางสาวชุลีพรน่วมธนงครับ
รองเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยเปิด
เกี่ยวกับการปฏิบัติตามมาตรฐานเป็นมาตรการของกรมสรรพากรครับ
ในการเรียกเก็บภาษีเป็นการ
เรียกเก็บดอกเบี้ยจากบัญชีออมทรัพย์ร้อยละ๑๕
จากผู้ที่ได้รับดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทต่อปีนะฮะ
หมายความว่าถ้าบัญชีไหนได้ดอกเบี้ยเงินฝาก สองหมื่น บาทต่อปี
จะถูกเก็บภาษีร้อยละสิบห้านะครับ
ส่วนบัญชีที่ได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าสองหมื่น
จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี
เพื่อลดภาระให้กับประชาชนนะครับ
ที่ได้ดอกเบี้ยไม่ถึงสองหมื่นบาทนะครับ
ซึ่งปัจจุบันมีประมาณสักแปดสิบล้านบัญชี
หรือว่าประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบัญชีเงินฝากทั้งหมด
ทำให้เจ้าของบัญชีเงินฝากไม่ต้องไปที่ธนาคารเองนะครับ

ยกเว้นลูกค้าที่ไม่มีความประสงค์จะส่งข้อมูล
จะต้องเดินทางไปยื่นความจำนงด้วยตัวเองที่ธนาคารนะครับ ว่าประชาชนเนี่ยคือมีความกังวลใจนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยคือเรากังวลยิ่งกว่าเพราะว่าเสียงของประชาชนเนี่ยก็เป็นเสียงสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ปัญหา
สำหรับแนวทางการปฏิบัติที่จะประกาศใช้ต้องรอความชัดเจนจากกรมสรรพากรซะก่อนนะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเรื่องของภาษีเงินได้สำหรับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์
ร้อยละสิบห้าที่จะออกประกาศใหม่ไม่เกินสักสองสัปดาห์นี้นะครับ
ข่าวนี้ทำให้หลายคนตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหฉันฝากเงินฉันจะถูกเก็บภาษีด้วยเหรอ
แต่มันเป็นของคนที่มีเงินเยอะมากกว่านะครับ